โจคนไทยเนี่ยแหละ แล้วมีนักท่องเที่ยวชาวคูเวตต่าง ชาติมา แล้วเปิดศึกตะลุมบอนกัน เดี๋ยวให้คุณผู้ชมดูภาพความอีรุงตุงนางนี้ เดี๋ยววงไว้ให้เห็นด้วยค่ะ อะฮะ ครับ
นี่ไง
ตรงซอยเย็นสบายพัทยาใต้คุณผู้ชมแหล่งท่องเที่ยวเลย
แล้วนี่นักท่องเที่ยวชาวคูเวตเอามันเกิดอะไรขึ้นตรงอันนี้มันเป็นหน้าร้านอาหารมุสลิมแล้วนะคะ
ใช่ฮะ คนเต็มไปหมดเลยนะ ตะลุมบอลกันอยู่แบบนั้นนะคะ ใช่
แล้วมันบานปลายลงไม้ลงมือกันแบบนี้คนก็ไปห้ามนะห้ามทั้งสองฝ่าย
ทั้งสองฝ่ายเนี่ยหยุดแล้วก็แยกย้ายกันไปแต่ร้านสิ
ร้านอาหารมุสลิมกลายเป็นซวยไปเลย

แล้วถามว่าทำไมแย่งลูกค้าเหยียบเท้ากันมองหน้ากันหรืออะไร
จากรถเฉียวชนกันคือมันเกิดตอนห้าทุ่มเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ
วินมอเตอร์ไซค์ที่เขาเห็นเหตุการณ์เขาเล่าให้ฟังว่ากลุ่มคนไทยกับกลุ่มต่างชาติเนี่ยนะ
ทะเลาะกันเพราะว่าขับรถมาเฉียวชนกัน
แล้วฝั่งเพื่อนของชาวคูเวทก็ขี่มอเตอร์ไซค์มารับ
พาชาวคูเวทด้วยกันหลบหนีไป
ฝั่งคนไทยเป็นคู่กรณีสิตามไป
แล้วไปมีเรื่องกันตรงหน้าร้านอาหารไปต่อยกันแบบนั้นนะคะ

คือตอนนี้นะที่ฝั่งเจ้าของร้านอาหารมุสลิมที่บอกว่าเขาซวยเลย
ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแต่ว่าร้านเขาก็พังเสียหาย
คนไทยคุณติดต่อไปแล้วบอกว่าเดี๋ยวจะขอชดใช้ค่าเสียหาย
แต่ว่าฝั่งต่างชาติชาวคูเวทยังไม่ได้ติดต่อเข้ามา
ร้านเขาก็เลยไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้เป็นหลักฐานก่อน

ข้าวของดูสิกระจัดกระจายไอ้พวกแบบอะไรอะเครื่องปรุงเครื่องเทศต่างเนี่ย
เสียหายหมดเก้าองเก้าอี้โต๊ะเต๊ะเนี่ยนะคะ